มันต้องคนมีตังค์พอสมควรคนที่ทำงาน

อันนี้เป็นพวกนักธุรกิจทั้งหลายแหล่แน่นอน

ถามว่าเหมือนว่าไม่มีอะไรเหมือนแบบ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้งเขาจะเอาอะไรไปเลี้ยงว่าข้าราชการเงินเดือนน้อย
แต่มันรู้ได้ไงล่ะถูกไหมมันอาจจะมีผลประโยชน์ด้านอื่นเยอะแยะมากมาย
แวดวงราชการอาจจะตำแหน่งหนึ่งบางตำแหน่งก็ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น
หน้าที่การงานที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปยอมไปยอมเป็นเมียน้อยเขา
ตามทุกวงการบอกเลยบอกว่าเราฟังน้ำเสียงนะตามทุกวงการเลย

ตามทุกวงการเลย มีมีทุกมีทุกวงการมีหมดนะ
ดารานักร้องนักแสดงพิธีกรโอ้ยอยู่ในแวดวงบันเทิง
แล้วก็นักการเมืองก็มี เพราะงั้นไม่เล็ดลอดสายตาอยู่แล้ว นักการเมืองก็มี

โอ้โหกว่าจะเข้าถึงได้นะ ไปไหนก็มีบอดี้การ์ด

พี่บอกว่านักธุรกิจเนี่ยถ้าเขาไปกับคนขับรถเขาจะไม่ไป

เพราะว่าเขาไม่อยากให้ทุกคนขับรถรู้
แต่นักการเมืองไปไหนก็ไปเป็นขบวนไปบริการตามเป็นแถวเลย

ขับไปส่งบ้านเมียน้อยด้วยซ้ำเพราะพวกนี้อิทธิพลไง
เอ้าเอาเรื่องกูไปพูดเหรออ้าวไม่แน่ตกงาน

ถ้าเป็นมีเรื่องชู้ถ้าเป็นเรื่องชู้สาวก็เคยมีเหมือนกันเพราะว่าเคยถูกขู่ฆ่า

พอเราตาม เมียมาจ้างให้เราไปตามผัว
พอเราจับได้ปุ๊บเนี่ยเราก็รายงานให้เขาทราบตามความเป็นจริง
เราก็บอกว่าแทนที่จะสงบปากสงบคำแล้วเงียบไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน
ค่อยคุยกัน ปี๊ดเลยค่ะปี๊ดเลยโทรไปด่าเลย
แล้วกลับมาบ้านก็ทะเลาะกันทะเลาะไปทะเลาะมาปุ๊บเนี่ย
ผัวก็ขู่ก็ขู่สุดท้ายเมียก็เหมือน พูดโพร่งออกปาก
หลุดปากมาว่าเราไปจ้างเราเงี้ย
มันก็รู้ไงมันก็โทรศัพท์มาขู่เรา

ก็กลัวนะกลัวอยู่พักหนึ่งสักไปคิดไปคิดมา

ก็เลยคิดว่ามันเป็นอาชีพเรานะอะไรอย่างนี้ก็มี
เคสต่อมาคือ มันเหมือนว่าพอก็จับได้แล้วมีการฆ่ากันตาย
ฆ่ากันตายสามเศร้าตายสามคน

มันก็มาตกลงกันเองตกลงกันไม่ได้กันปุ๊บ

เราคิดในใจเฮ้ยอาชีพฉันนี่บาปเปล่าวะ
แต่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอาชีพเนี้ยของแกนักสืบเนี่ย
มันช่วยคนได้เยอะมากมันแค่มันไม่ได้มันเป็นเพราะเรื่องของเขา

หรือเขาก็มีปัญหาเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนให้กำลังใจเรามาไงก็เลยทำต่อ

ถ้าคนที่มีปัญหาจริงๆคงไม่มาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
จับได้ไหมเคยแต่พี่ไม่เคยโดนเองแต่ทีมงานโดน

ทีมงานโดน เพราะว่าอะไร เพราะพี่อาจจะใช้แบบความเก่านิดนึงทำงานมานาน
ประสบการณ์สูงก็เลยบอกว่าเราเห็นแล้วรู้แล้วว่า
รถคันนี้ มันมันมันง่ายจังกับเคสนี้
เคสทำงานมันไม่เคยเจอที่มันง่ายๆแบบนี้นะ

ตามง่ายๆเลยแล้วก็วนอยู่เนี่ยสามรอบ

เคสนี้แปลกๆนะอ๋อพี่บอกว่า
พี่ก็บอกว่าทีมงานว่าอย่าเข้าไป

แต่ทีมงานพี่เขาเรียกว่า

เรื่องชาวบ้านด้วยก็บอกว่า

พอไปปุ๊บโดนโดนโดนกักเลย
โดนกลับสกระทืบสะน่วมเลย

สกระทืบสะน่วมเลยนั่นคือทีมงาน

แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดไม่ถึงขนาดแบบว่า ตายหรือบาดเจ็บสาหัส
ไม่ใช่นะแค่แบบมันแค่สั่งสอนอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นมีมีมีบ้าง
อันนี้ต้องรักษาความลับของลูกค้ามากที่สุด
เคสคนดังเยอะมาก เคส ชัดๆเลยนะครับ
ถ้าพี่แบบปากสว่างนะเป็นคนที่ไม่มีจรรยาบรรณนะโอ้โหข่าวหลุดทุกวันแหละ
มีหนังสือมาสัมภาษณ์พี่นะไอ้นักข่าวมาสัมภาษณ์บอกว่า

ก็ไม่ให้นี่คือจรรยาบรรณจะให้เท่าไหร่ก็ไม่ไม่
เหมือนแบบให้มากกว่าที่เขาจ้างมาพี่ขมขอข่าวหน่อย

คือบอกว่าต้องรักษาความลับของลูกค้าเนี่ยมากๆ
ต้องมีจรรยาบรรณมากห้ามเอาเรื่องความลับเข้าไปเปิดเผย
อืม